คุณผู้ชมคะเรื่องนี้แชร์กันในโลกออนไลน
แล้วคนก็ชื่นชมหนูน้อยคนนี้มากเลย

แล้วเป็นงานที่หลายคนก็โอ้โหเด็กทำแบบนี้ได้เหรอ
คุณผู้ชมลองดูภาพเอาเองก็แล้วกันค่ะ

โอ้ย เอา เร็ว ช่วยป๊าป๊าก่อนเร็วเออเก่ง
พอเก่งตบมือ
นี่คือช่วยคุณพ่อเข็นโลงศพ
โอ้โหเก่งมาก น่ารัก

ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อเรวัตวัด
รัตนศักดิ์ไกลวินเป็นคลิปที่โพสต์ภาพลูกชาย
ชื่อว่าน้องต้นกล้าอายุสองขวบ
นี่นะคะแล้วก็ในเฟซบุ๊กก็โพสต์เอาไว้ว่า
ช่วยป้าวัดตั้งแต่สองขวบเลยนะต้นกล้า
ต้นกล้าลูกป่าวัดไงจะใครล่ะ อืม
ทีมข่าวไปค่ะอยากจะเจอน้องต้นกล้า
เพราะว่าคนชมกันเยอะมากเลยในโลกออนไลน์นะคะ
น้องต้นกล้าก็คือเด็กชายสุธิชาติ
รัตนศักดิ์ไกวินอายุสองขวบ ครับ
นี่น้องคิงคุณผู้ชม

นอกจากเข็นโรงศพได้แล้ว
เอากระดาษทรายมาขัดโลงอย่างตั้งอกตั้งใจ

น่ารักนะคะช่วยคุณพ่อทุกอย่างเลยอะ
ว่านอนสอนง่ายแล้วก็เก่งมากด้วย
ทีมข่าวก็ถามพ่อนะบอกว่าเอ๊ะคุณพ่อ
ให้น้องมาช่วยงานพ่อทั้งที่ยังเล็ก

เข็นโรงศพเอากระดาษทรายมาขัดโรงศพเนี่ยนะ

พ่อมีอาชีพประกอบโรงศพขาย
น้องต้นกล้าเห็นพ่อทำงานมาตั้งแต่เกิด

แรกก็ช่วยแค่หยิบยื่นเครื่องมืออะไรแบบนี้ค่ะ
หลังนี่ไงเข็นเลยช่วยเข็นนะคะ
ถ้าลูกโตขึ้นมาก็ให้ช่วยสารต่องานนี้ล่ะค่ะ
เพราะนี่คืออาชีพสุจริตนะคะ
การทำงานตรงนี้เนี่ยก็ได้ช่วยเหลือคนที่ไม่มีเงินด้วยนะ
คนที่ทุนทรัพย์น้อยในการทำศพบางทีเนี่ย
ทางคุณพ่อเขาก็ให้ลงศพฟรีเลย

ก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะคะ
ก็คุณพ่อบอกว่าอยากจะให้เด็กคนอื่นดูน้องต้นกล้าเอาไว้เป็นตัวอย่างนะ
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานในอนาคตจะได้มีงานที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ค่ะ
น่าจะเป็น เขาเห็นประจำหรือเปล่าครับ
ก็ตรงนี้ เห็นเขาจะเห็นประจำอย่างเงี้ย
เด็กก็เห็นการทำงานเห็นอะไรเงี้ยเขาก็จะ ช่วยอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กครับ
ดูแล้วถ้าเด็ก เด็กเขาเจริญรอยตามเราเราก็โอเคครับตรงนี้
ก็มันเป็นอาชีพที่ ที่เราทำมา
ก็บางทีก็ช่วยเหลือคนที่ไม่มีเราก็บริจาคโรงด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อยากจะให้ดูน้องต้นกล้าเป็นแบบ
ก็คือสิ่งที่เขาทำก็คือเป็นมรดกธุรกิจครอบครัวนะครับ
ว่า ตั้งใจเราก็สืบสืบทอดต่อเจตนารมณ์ของพ่อแม่ของแต่ละคนได้ครับ
นี่นะคะคือคนชื่นชมกันเยอะนะคะ

แต่ทีนี้ค่ะคุณพ่อฝากบอกนิดนึง
ด้วยความที่คุณพ่อก็ประกอบกิจการในการทำโรงศพขาย
แต่คุณพ่อบอกว่าไม่ได้ขายอย่างเดียวคุณพ่อให้ด้วยบริจาคด้วย
สำหรับใครที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการจัดการงานศพ
ทางร้านวรรณพรหีบศพพร้อมช่วยเหลือค่ะ
ติดต่อไปได้นะคะที่เพจร้านวรรณพรหีบทองสาขาอิสรภาพนะคะ
แล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วย ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด หก สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ
ครับผม เก่งมากครับเนาะตัวแค่นี้เองนะฮะคุณผู้ชม